ธนบัตรที่ระลึกเนี่ยออกมาได้สองวันแล้วนะครับ
บางคนมีเก็บไว้แล้วบางคนมีใช้แล้ว บางคนทอนผิดแล้ว ค่ะ
นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพ่อค้าโจ๊กคนหนึ่งครับ
เขาทอนเงินผิดนะฮะคือคิดว่าเป็นแบงค์พันธุ์
เขาบอกว่าทุนหายกำไรหดโพสต์ขอร้องลูกค้านะฮะ
ที่ทอนเงินเกินไปเนี่ยเอามาคืนเขาเถอะ พ่อค้าโจ๊กที่ตลาด
โรงศรีบางบัวนะครับจังหวัดฉะเชิงเซาโพสต์ภาพ
แล้วก็เรื่องราวสุดจะน่าเห็นใจหลังจากมีลูกค้าเนี่ย
เข้ามาซื้อโจ๊กสองถุงราคาเจ็ดสิบบาทนะครับโดยลูกค้าเนี่ย
จ่ายแบงค์ร้อยที่ระลึกนะครับแต่พ่อค้าเนี่ยเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นแบงค์พันธุ์จึงทอนกลับไปเก้าร้อยสามสิบบาท
พ่อค้าโจ๊กจึงโพสต์เฟซบุ๊กนะครับเพื่อขอให้ลูกค้าเนี่ย
นำเงินที่ทอนเกินมาคืนเถอะ โดยระบุข้อความว่า สงสาร ว่า
คุณลูกค้าคุณลูกค้าครับได้โปรดเอามาคืนด้วย
เก้าร้อยสามสิบบาท ถ้าไม่เอามาคืน โอ้โห
ผมจะดูกล้องวงจรปิดนะครับ ตอนแรกจะใช้ไม้แข็ง ค่ะ
ครับ โพสต์ใหม่บอกว่า ถ้าคุณลูกค้าสงสารขอคืนนะครับ
ตื่นตีสองครึ่งลุกขึ้นมากวนโจ๊กให้คุณลูกค้าทาน
แต่วันนี้ผมไม่ได้กำไรเลยแต่ไม่คืนก็ไม่เป็นไรครับ
อย่าลืมกลับมากินโจ๊กผมอีกนะครับ ทำไมถึงอ่อนลง
เพราะ ใครทำให้อ่อนลงต้องดูที่แฮชแท็ก ค่ะ
เสียตังค์ไม่ว่าแต่อย่าให้เสียลูกค้า
ภรรยาได้กล่าวไว้ โอ้ เมียมาเหนือสิ่งอื่นใด
คุณรู้หรือยังว่าใครใหญ่ ท่องบูชาคาถาบูชาเมียแน่
อ่าคุณรู้ยังร้านโจ๊กนี้ใครใหญ่ นะฮะ เมียใหญ่
หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นใจพ่อค้าเป็นจำนวนมาก
เป็นเราเนอะไม่ต้องพ่อค้าโจ๊กหรอกเราเนี่ยเก้าร้อยสามสิบนะฮะ
เอาอยากให้ลูกค้าคนดังกล่าวเอาเงินมาคืนนะครับขณะที่บางส่วนบอกพ่อค้าโจ๊กไปเปิดกล้องดูเลย
นะฮะเพราะลูกค้าเนี่ยน่าจะคิดจะโกงอยู่แล้วล่ะ
ถ้าบริสุทธิ์ใจก็น่าจะคืนตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ระวังสีมันคล้ายกัน
คือเข้าใจว่าบางทีพ่อค้ามองแต่สีแล้วก็ไม่ทันมองเรื่องของจำนวนของธนบัตร
ว่ามันเป็นแบงค์อะไร ค่ะบางทีรีบไงลูกค้าเยอะนะคะ
ใช้ความระมัดระวังเพิ่มด้วยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ตั้งสติหน่อย เอา